คุณผู้ชมคะ คุณลุงพัวขาวผ่องอายุหกสิบแปดที่ป่วยจิตเวชหายตัวไปจากบ้านที่ทุ่งสงนครศรีธรรมราชท่านนี้ค่ะ ครับ ครับ ครับ

ญาติพี่น้องก็ไปแจ้งความเอาไว้ที่สพกระปางที่ทุ่งสงศ์อะค่ะ
คือเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เป็นร้อยนาย
พยายามที่จะตามหาคุณลุงคือใช้ทุกทางความช่งความเชื่ออะไรก็ด้วย
จุดทูบขอเจ้าที่เจ้าทางให้เปิดทางให้หาให้เจอสุดท้ายก็ไม่เจอ
ทีนี้ก็ต้องช่วยตามกันต่อละค่ะเราเลยส่งคุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ก็ไปเจอชาวบ้านไปเจอพรานป่าเป็นสิบคนเข้าไปค้นหาคุณลุงพัวที่ถ้ำเปลวหรือว่าถ้ำป่าช้า
ห่างจากบ้านลุงสักประมาณสองกิโลนะคะเป็นถ้ำเก่าแก่ค่ะคุณผู้ชม
ชาวบ้านก็จะนำร่างของผู้เสียชีวิตที่เสียชีวิตจากโรคหาไปฝังเอาไว้ในอดีตนะ
นี่นะคะไปหาในถ้ำแบบนี้ยังไม่เจอแล้วก็ไม่มีร่องรอยอะไรด้วยอะค่ะยังไม่เจอค่ะ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านค่ะนายประดิษฐ์อายุห้าสิบเอ็ดเป็นหัวหน้าชุดค้นหา บอกว่ากังวลมากเลยอะด้วยความที่ลุงพัวแกมีอาการป่วยทางจิตเวชด้วยนะคะ
ก็ไม่รู้ว่าแกเดินหลงไปไหนอะไรยังไงและเขาก็มีความเชื่อเรื่องของสิ่งลี้ลับบังตาหรือว่ามีอะไรบังตาที่ทำให้ยังหาลุงพวมไม่เจอ
ภรรยาลุงพัวค่ะนางถนอมอายุ
ก็เป็นมองในความเชื่อเหมือนกันพี่บุ๊คคุณผู้ชมค่ะ
ว่าสามีหายไปเป็นเพราะที่ดินอาถรรพ์
ร่างทรงหลายสำนักพูดเป็นเสียงเดียวกันเลย
ว่าสามีสร้างบ้านทัพเจ้าที่เขามาทวงคืน
สามีก็เริ่มมีอาการทางสมองเริ่มหลอนเริ่มหวาดระแวง
ในช่วงสองปีมาเนี่ยอาการหนักมากเลย
ถึงขั้นขนข้าวขนของในบ้านออกมาโยนทิ้ง
แล้วก็บอกว่าเขาไม่ให้อยู่
ตอนนั้นภรรยาก็งงคืออะไร
ก็คิดว่าเป็นอาการบอกว่าเขาไม่ให้อยู่
ก็นึกว่าเป็นอาการป่วยอาการทางสมองทางจิตทางประสาทหรือเปล่า
ช่วงเช้าสองสิงหาคม
ลูกสาวค่ะเอาข้าวเอาน้ำไปให้พ่อกิน
แต่เอ้า ไม่เจอพ่อ พ่อไม่อยู่ ครับ

สุดท้ายก็ต้องไปพึ่งเรื่องความเชื่อนะคะคุณผู้ชม
ไปหาหมอดูค่ะหมอดูบอกว่า

แต่มีผู้หญิงพาเดินออกจากบ้านไป
ไปนอนอยู่ใต้ต้นไม้และผู้หญิงคนนี้คุมเอาไว้
เขาใจดีนะเขาไม่ทำร้ายหรอก
แต่ถ้าอยากเจอให้รื้อบ้านออก
จะได้ไม่ไปทับที่จะได้แก้เคล็ด
คุณผู้ชมค่ะนางถนอมภรรยาของลุงพัวค่ะ
นำทูบนำดอกไม้ไปไหว้บอกเจ้าที่เจ้าทาง
ขอให้ผู้หญิงคนนั้นคุ้มครองสามี
ขอให้พาสามีมาส่งบ้านและรื้อบ้าน
แล้วนะ รื้อบ้านตามที่หมอดูบอกเลยค่ะ
ถึงก็ นึกมันนึกตรงเดี๋ยว
ไปแบบนี้เคยเดินออกไปเองเคย ไม่มีไม่มี
ทีมข่าวของเราคุยกับลูกชายของลุงพัวด้วยนะคะเป็นลูกชายคนที่สี่นายพัชรพงศ์อายุสี่สิบค่ะ
ก็บอกว่าโอ้โหเนี่ยแปดวันแล้วอะยังไร้วี่แววยังไม่เจอไม่มีเบาะแสอะไรเลยด้วยนะคะ ครับ
เมื่อวานก็ไปทำพิธีกับร่างทรงพ่อปู่ ร่างทรงให้เขาหลับตาจับมือพ่อปู่
แล้วภาพที่เห็นคือพ่อเดินไปหลังบ้านไปโบกรถ แล้วขึ้นรถ แล้วไปเดินหลงอยู่ในป่า
นอนอยู่ใต้ต้นไม้มีผู้หญิงคนนึงคอยดูแลก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นต้องการอะไร
ทางครอบครัวก็เหมือนกับว่าทำพิธีแก้เคล็ดอะไรทุกอย่างแล้วอะค่ะ
ใครบอกให้ทำอะไรทำหมด ก็ยังมีความหวังนะคะว่าพ่อน่าจะยังมีชีวิตอยู่
ต้องบอกว่าค้นหากันอย่างมีความหวังนะคะพี่บุ๊คค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ว่าหวังว่าลุงพัวแกจะยังมีชีวิตอยู่ อันนี้พี่บุ๊คสงสัยใช่ไหมว่าคืออะไร
ครอบครัวเนี่ยทำทุกวิถีทางเลยคุณเอาทั้งหมอพระหมอผีมาทำพิธีแล้วก็ต้องปั้นตุ๊กตา
แบบนี้เหมือนเป็นตัวแทนของคุณตาเนี่ย
จะได้เจอคุณตานะฮะนับวันเลยเหมือนเป็นวันที่๑วันที่๒

วันนี้ก็ยุติการค้นหาชั่วคราวไปก่อนช่วงหกโมงเย็นนะคะ
ยังไม่มีวี่แววยังไม่มีเบาะแสอะไรเลย
ก็อยากจะให้หน่วยงานทางทหารปพฝ่ายปกครองในพื้นที่
มาช่วยเหลือเพิ่มเติมหน่อยอันนี้ทางครอบครัวของลุงแกฝากมานะคะ
ครับ เพราะว่ายังไม่เจอตัวเผื่อใครพบเห็นนะคะ